ตอนนี้รวมกลุ่มกันเดินหน้าฝ่าปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับ
ผ่านโมเดลบริหารจัดการหนี้ที่ธนาคารของรัฐเนี่ยเข้าไปสนับสนุนครับ
จนสามารถก้าวสู่การทำเกษตรได้แบบยั่งยืนนะครับ
ติดตามจากรายงานพิเศษของคุณธัญพรครองยุทธครับ
หรือโครงการบูรณาการการออกแบบการจัดการเชิงพื้นที่ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมาปรับใช้
แก้ปัญหาหนี้ครัวเรือน เสริมความแกร่งช่วยออกแบบการบริหารจัดการหนี้
เติมความรู้พัฒนา smart farmer

พร้อมเติมทุนอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
สินเชื่อสารฝันสร้างอาชีพ
และสินเชื่อธุรกิจชุมชนสร้างไทย
ช่วยเสริมสภาพคล่องและการลงทุนให้เกษตรก
ร ปัญหาหนี้สินของพี่น้องเกษตรกร
วันนี้ถ้ามีปัญหาอยู่นะครับเราก็มีมาตรการที่แก้ไขปัญหา

เพื่อที่จะกำหนดงวดชำระหนี้ให้สอดคล้อง
วันนี้เราก็มีสินเชื่อที่ค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ

ปลนอัตราดอกเบี้ยต่ำนะครับ
เครือข่ายสมาชิกกว่า หนึ่งพัน คน
ผนึกกำลังสร้างเกษตรมั่นคง

จนทำให้มีเงินทุนในการหมุนเวียนกว่า หนึ่ง ล้านบาท
สร้างรายได้ให้สมาชิกเฉลี่ยหลักหมื่นบาทต่อเดือน
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นฟาร์มหมูดำเหมยซานค่ะ

ถือเป็นหนึ่งในจุดเด่นของการทำเกษตรที่นี่
ค่ะก็จะมีการทำเกษตรในลักษณะของอินทรีย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์

ก็เป็นผลผลิตในส่วนของเนื้อหมูออร์แกนิค
ที่ดีต่อสุขภาพของผู้บริโภคค่ะ
จากทำนาปลูกข้าวค่อยขยับ
พลิกฟื้นที่ดินปรับสู่การทำเกษตรอินทรีย์ตามหลัก บี ซี จี

เลี้ยงหมูปลานินและกบนา
ผลิตปุ๋ยและอาหารสัตว์ใช้เอง
ช่วยลดต้นทุนรายจ่ายมีรายได้เพิ่มสูงขึ้น
รวมถึงแปรรูปผลผลิตยกระดับมูลค่าสินค้า
ตอนนี้ตามยุคตามเทรนด์ของของของสิ่งที่เปลี่ยนไป
เพราะว่าหนึ่งเราต้องลดให้ได้
แล้วก็เพิ่มมูลค่าให้ได้แล้วก็ลดของเสียให้ได้

ทิ้งไปทิ้งเหลือแล้วก็ทำให้กลายเป็นต้นทุนของเหลือของทิ้ง
แต่ถ้าเรานำกลับมาใช้ร่วมกันได้หมดแล้วก็ทำเป็นเกษตรสีเขียว

แล้วก็ทำให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นด้วยอย่างนี้ค่ะ
ทุกฝ่ายพร้อมผนึกกำลังแก้ปัญหาหนี้
ยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรสู่ความยั่งยืน
ณัฐพลศิลาคำถ่ายภาพธัญพรครองยุทธ
ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน